กลับมาเบรกนี้ค่ะมาดูความสัมพันธ์แบบพี่ๆน้องๆของคนวงการลูกทุ่งกันหน่อยดีกว่า
พี่ฮายอาภาพรกับพี่สุนารีราชศรีมานี่แหละ
คนนี้นะฮะจริงเขามีแก๊งเขาสามคนมีพี่ตั๊กลีลาด้วยอีกคนนึง

มักจะเฮฮาแซวหยอกกันเป็นประจำนะฮะแต่ลึกเนี่ยเขาบอกเลยชื่นชมยกย่องกันผ่านสื่อตลอดนะ
เห็นออกสื่อบางทีชอบเล่นกันเหมือนแรงแซวกันหยอกแรงเนาะ
ล่าสุดเนี่ยน้องสาวอย่างฮายอภพรออกปากชื่นชมพี่สุบอกว่า
พี่สุเนี่ยโอ้โหเป็นตัวอย่างของเขาเลยเป็นสาวแกร่งสุด
เพราะว่าหกปีที่แล้วเห็นว่าพี่สุเคยเกือบจะล้มละลายนะ
แต่สู้ชีวิตเลี้ยงลูกสองคนจนจบปริญญาตรีได้ดีไปหมาดเลย
แล้วก็ยังเป็นที่ปรึกษาให้กับเธอทุกอย่างเลย
ส่วนเรื่องสุขภาพค่ะพี่ฮายบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่าตอนนี้
ยังเป็นไทรอยด์อยู่นะคะแต่ว่าไม่กลัวแล้วอาศัยว่า
วิ่งเพื่อสุขภาพแข็งแรงมากขึ้นแล้วก็ออกกำลังกายนิดหน่อยเท่าที่เธอจะทำได้ค่ะ
นี่ยังบวมอยู่เลยเห็นไหมถ้าพี่ไฮไม่ได้เดินเนี่ยพี่ไฮจะบวม
น้ำหนักไม่ลดเลยคุณผู้ชมแต่มันเฟิร์ม
ออกกำลังกายแล้วก็หาอะไรดีให้กับตัวเองแหมเราวัยสี่สิบปลาย
แล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้อะไรที่มันเสริมร่างกายอะไรที่มันรู้สึกว่าทำให้ร่างกายเราสดชื่นเราต้องใช้มัน
ไม่ว่าจะเป็นวิตามินไม่ว่าจะเป็นอะไรที่อาหารเสริมกับพี่สุนารีเจ๊ใหญ่
เวลาเราปรึกษาปัญหาทุกเรื่องมีทางออก
นางเก่งมากคนที่เก่งส่งลูกเรียนสองคนจบพร้อมกันเจ๊ต้องทำงานเท่าไหร่
ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยงานทีวีก็ไม่ได้เยอะขนาดนี้คอนเสิร์ตก็ไม่ได้ต่อเนื่องเจียเหนื่อยมาก อืมก็เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆทุก